คุณผู้ชมคะหลังจากมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะ
สุดท้ายแล้วคุณเบสอรพิมนักพูดชื่อดัง
ก็ได้รับวีซ่าเพื่อที่จะเดินทางไปสหรัฐอเมริกาค่ะ
พลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยอมรับนะคะ
ว่าได้เป็นคนสั่งการให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ
เป็นคนออกหนังสือรับรองประวัติเพื่อขอวีซ่าเดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกา
หลังมีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนางสาวอรพิมจนต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้
โดยย้ำว่าได้เห็นถึงความตั้งใจของเธอค่ะ
ก็เลยฝากให้พันธุ์ตำรวจเอกภัยศิษฐ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
บอกกับเธอว่าอยากให้เธอไปทำหน้าที่ให้ดีและรอบครอบที่สุด
สำหรับเรื่องที่เป็นปัญหาขอให้แยกแยะออกจากกัน
นอกจากนี้นะคะในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหา
คดีความมั่นคงในราชนาจักรหรือคดีความผิด
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ร้อยสิบ
ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
กระทรวงการต่างประเทศกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
รวมถึงอื่นนะคะทำงานอย่างบูรณาการร่วมกันค่ะ
ประเทศก็ให้ความร่วมมือดีขึ้นนะคะ
ซึ่งก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นหลักในการประสานงาน

มีรายงานนะคะว่านางสาวอรพิมจะเดินทางไปรัฐแมสซาจูเซตส์ตามกำหนดเดิม
ก็คือวันที่สองธันวาคมจะไปท็อกโชว์ค่ะ
ให้คนไทยในสหรัฐอเมริกาได้รับฟังในหัวข้อ
หลอมดวงใจคนไทยรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้
คุณผู้ชมคะมีความเห็นจากนักวิชาการด้านสื่อสารมวลชนค่ะ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ออกมาแสดงความเป็นห่วงนะคะ
เกี่ยวกับกระแสดราม่าบนสื่อสังคมออนไลน์ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา

สะท้อนให้เห็นว่าคนไทยยังขาดความตระหนักรู้และความเข้าใจในเรื่องสิทธิมนุษยชน
ขณะเดียวกันผู้ที่เสพดราม่าก็ได้ใช้เสรีภาพในการแสดงออกทางความคิดอย่างเกินพอดี
กลายเป็นสารเตี้ยทำลายเสรีภาพและความมั่นคงในการใช้ชีวิตของเหยื่อดราม่า
โดยเรียกร้องให้สังคม ครอบครัว รวมถึงสื่อมวลชน ร่วมกันปลูกฝังให้ทุกคนรู้จักสิทธิและหน้าที่
ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และความเท่าเทียมเพื่อช่วยลดโอกาสการเกิดวัฒนธรรมล่าแม่มด
หรือการลดทอนความเป็นมนุษย์ของเหยื่อดราม่าด้วยอารมณ์และบรรทัดฐานส่วนบุคคลบนโลกออนไลน์ค่ะ